เอาล่ะค่ะมาต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่า
สำหรับวุ้นเส้นวิริธิพานและชาคริสแย้มนาม

แต่ว่าล่าสุดนะคะสาววุ้นเส้นเขาออกมาประกาศว่าเตรียมจะไปร่วมงานเปิดตัวธุรกิจใหม่
เจ้าตัวและหนุ่มชาคริสร่วมหุ้นกัน
ซึ่งงานนี้ทั้งคู่ก็ยินดีนะคะให้สื่อเนี่ยจ่อไมค์สัมภาษณ์ตามสบาย

พร้อมกับประกาศชัดว่าแม้สถานะจะเปลี่ยนไป
แต่ก็สามารถทำธุรกิจด้วยกันได้ตามปกติจ้า
ครั้งที่แล้วที่เขาเปิดร้านเราก็ไปแสดงความยินดี
ครั้งนี้ก็คือเราทำธุรกิจก็คือมาร่วมงานกันเฉย

เพราะว่าจริงๆธุรกิจตัวนี้ก็มีแบบหุ้นส่วนหลายคนอะไรเงี้ย
ก็คือจะเน้นคุยแบบในเรื่องที่แบบสำคัญอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าเราก็ยังดีต่อกันเหมือนเดิม

เพราะว่าแต่ว่าถ้าจะให้รับงานคู่เหมือนเมื่อก่อนคงไม่ได้เลย
เพราะว่ามันก็ไม่ใช่เหมือนเดิมแล้ว

ที่ผ่านมามันมันมันคงนานมาสักพักนึงแล้วอะค่ะ
ที่ที่เราแบบเปลี่ยนสถานะอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีการเกร็ง
หรือว่าไม่ได้มีการแบบคิดอะไรมาก
เพราะฉะนั้นวุ้นว่าตอนนี้แบบวุ้นสบายมาก